ขณะที่รถไฟแล่นผ่านบริเวณสะพานทาชมพูจังหวัดลำพูน
แต่ต้องจอดฉุกเฉิน
จอดฉุกเฉินเพราะอะไร
นี่ครับคลิปนี้ถูกโพสต์ทางยูทูป
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
จะเห็นว่ามีรถไฟขนส่งสินค้าแล่นอยู่ตามปกตินะ
แต่เมื่อผ่านสะพานทาชมพูอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน
เพียงไม่กี่เมตรนี่รถไฟต้องจอดฉุกเฉินเลยครับ
มีการบีบแต่ก่อนแล้วก็จอดฉุกเฉินก่อน
เพราะที่ข้างรางรถไฟมีชายลักษณะคล้าย
อยู่ในอาการมึนเมานอนอยู่
ชาวบ้านระแวกดังกล่าวมาพยุงให้ออกจากราง

เมื่อคลิปถูกแชร์ออกไปก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊กแชร์คลิปพร้อมข้อความระบุ
คนเมานอนริมทางรถไฟ
ขบวนรถขนส่งปูนเบรกฉุกเฉินจนหยุดสนิท
พนักงานขับรถไฟลงมาดู
โชคดีชายคนที่นอนอยู่ไม่เป็นอะไร
สะพานทาชมพูเดิมทีเป็นสะพานอยู่กลางที่โล่ง

ทุกวันนี้ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยว
มาสร้างเพื่อชมรถไฟข้ามสะพาน
และบ่อยครั้งที่คนเหล่านี้ชอบมานั่งเล่นมานอน
มายืนกลางทางรถไฟถ่ายภาพบ้างแหละ
แม้กระทั่งตอนรถไฟมาก็ไม่กลัวอันตราย
มันไม่ใช่ที่ขบวนรถท่องเที่ยวแบบสะพานแม่น้ำแควร์นะครับ
คือมันเป็นสะพานเส้นทางผ่านตามปกติของรถไฟ
ไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวแบบที่กาญจนบุรีเขา
ที่มีที่หลบมาคุณใช่ไหมฮะ
ขณะที่วันที่ สิบหก ธันวาคมปีที่ผ่านมา
ขณะที่รถไฟแล่นผ่านที่ที่มีนักท่องเที่ยวหลายคน
ไปยืนเกาะกลุ่มบริเวณปลายสะพาน
ซึ่งใกล้รางรถไฟมากด้วยนะครับ
แม้เจ้าหน้าที่ได้บีบแตรรถไฟไล่พร้อมกับชะลอความเร็วลง
แต่กลุ่มนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้สนใจนะครับ
บางคนกำลังโพสต์ท่าถ่ายรูปให้เห็นรถไฟที่กำลังแล่นผ่าน
อย่างไม่กลัวอันตรายและบางคนชะโงกหัว

โชคดีที่คนเข้ามาช่วยคนนี้ได้ทันนะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้แล้วก็ครั้งที่ผ่านมา
ก็ถือว่าไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่สองครั้งนะ
แต่ว่ามันมีหลายครั้งที่เป็นเหตุการณ์คล้ายแบบนี้
ก็อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ
ร่วมกันหาแนวทางในการป้องกันไม่ให้นักท่องเที่ยว

เพราะว่าสะพานก็เป็นสะพานเก่าแก่ก็สวยจริง
ถ้าถ่ายได้วิวจริงแต่ถ่ายไกลได้ไหม
เพื่อระวังอันตรายให้กับตัวท่านเองด้วยแล้วก็บนรถไฟด้วยนะครับ